พาคุณไปดูที่นครสวรรค์เป็นยังไงคือน้ำเนี่ยมันท่วมสูงมาก
อันนี้คุณเห็นแล้วนะป้ายมาแล้วแม่น้ำน่านคุณรู้ไหมว่าชาวบ้านเขาบอกว่าเขาทำยังไง
พอน้ำมันเริ่มสูงปุ๊บมันอยู่บ้านไม่ได้ใช่ไหม
เก็บข้าวเก็บของไปอยู่บนสะพานแทนแล้วกลายเป็นอยู่แบบนั้นมาเป็นสิบวันค่ะคุณเนี่ย
คือต้องตั้งเต็นต์นอนกินกันอยู่ตรงนี้แล้วเขาบอกโอ้ยน้ำไม่มีทีท่าว่าจะลดลงแต่อย่างใดนะคะ
สะพานข้ามแม่น้ำน่านนะคะชาวบ้านหมู่สี่ตำบลแควใหญ่ที่อำเภอเมืองนครสวรรค์
สิบกว่าครัวเรือนละค่ะบ้านแต่ละหลังถูกน้ำท่วมสูงเกือบสองเมตรอะ
อย่างที่บอกขนข้าวของที่นอนหมองมุ้งอุปกรณ์ทำครัวของใช้ต่าง
มาอยู่กันบนนี้บนสะพานนะคะ
ทางด้านหนึ่งในชาวบ้านที่เดือดร้อนเนี่ยคุณจรรย์เกิดแดงอายุสี่สิบเจ็ดปี
บอกแบบนี้ว่าหลังจากแม่น้ำน่านล้นตลิ่งมันไหลเข้าท่วมถนนในหมู่บ้านบ้านเรือน
น้ำสูงเกือบสองเมตรอยู่กันไม่ได้ก็ต้องพาครอบครัวหนีมาอยู่บนสะพานแบบนี้
อยู่มาเป็นสิบวันแล้วระดับน้ำในแม่น้ำน่านยังไม่มีท่าทีว่ามันจะลดลง
เดือดร้อนอย่างหนักกินอยู่ก็ลำบากที่สำคัญ
หลายคนและทุกครอบครัวบอกเป็นห่วงบ้านอยากจะกลับไปดูบ้านนะคะ
ทีนี้ค่ะจังหวัดนครสวรรค์มีการประกาศพื้นที่ประสบอุทกภัยแล้ว สิบสี่ อำเภอนะคะ
ตำบล เจ็ดร้อยสิบเจ็ด หมู่บ้าน ยี่สิบเอ็ด ชุมชน
ถ้าเป็นครัวเรือนเนี่ยก็ประมาณสัก สองหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบสาม สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ ครัวเรือน
ผู้ประสบภัยเกือบ หกหมื่น คนแล้ว
พื้นที่การเกษตรเสียหายกว่า สองแสนไร่แล้วค่ะ